ถึงเวลานี้เราผ่านมาแล้วครึ่งวัน
ในการเข้าไปตรวจค้นวัดพระธรรมกาย

นั่นเองนะครับโดยการเข้าไปตรวจค้นนั้น

แล้วก็ปักหลักสวดมนต์อยู่ภายในวัดด้วย
วันนี้ก็เดินทางเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ

รายงานมาจากบริเวณประตูห้าของวัดพระธรรมกายครับ
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหว

วัดพระธรรมกายเพื่อจับกลุ่มพระธรรมชโย
นะคะแต่ศิษยานุศิษย์ก็ยังคงเดินทางมาอย่างต่อเนื่องบางส่วนยังปฏิบัติธรรมอยู่บริเวณประตูห้านะคะขณะเดียวกันในส่วนของประตูอื่นๆยังไม่พบความเคลื่อนไหวใดๆค่ะ นี่เป็นภาพมุมสูงบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายแสดงให้เห็นบรรยากาศภายในซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีและเป็นประตูที่เจ้าหน้าที่กรม
โดยด้านหน้าประตูห้ามีการประดิษฐานพระพุทธรูปและตั้งเต็นท์บังแดดบังฝนซึ่งจุดบริเวณที่เห็นทั้งหมดนี้ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพโดยจะมีการกั้นรั้วไว้ทั้งหมดแต่สำหรับศิษยานุศิษย์ที่จะเข้าไปด้านในต้องมีบัตรประจำตัวซึ่งผู้มาปฏิบัติธรรมจะได้รับบัตรสีฟ้า
ผู้ที่มาพักค้างคืนจะได้รับบัตรสีส้มและจนถึงขณะนี้นะคะผ่านมาแล้วเกือบหกชั่วโมงแต่ศิษยานุศิษย์ก็ยังคงปักหลักสวดมนต์อย่างต่อเนื่อง ส่วนด้านในประตูหกฝั่งตรงข้ามประตูห้านะคะเจ้าหน้าที่และพระลูกวัดของวัดพระธรรมกายช่วยกันจัดเก้าอี้เพื่อรองรับพระสงฆ์ที่เดินทางมาสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่
เพื่อเปิดการจราจรพร้อมเตรียมดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดต่อไป
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ
แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง
รวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ